ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายวันนี้
มาที่เรื่องของการฟื้นฟูครองแสนแสบ
ต้องถามคุณดาวก่อนถ้าพูดถึงเรื่องของคลองแสนแสบนึกถึงอะไรบ้าง
นึกถึงสีดำได้ไหม ของน้ำใช่ไหมฮะ
ในคลองแสนแสบค่อนข้างเป็นสีดำนะครับ
แล้วก็ตลอดคลองนั้นค่อนข้างจะเสื่อมโทรมเหมือนกันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
บ่อยครั้งกับเรือที่ให้บริการในคลองแสนแสบแต่ว่าท่านนายกเน้นย้ำว่าต้องการจะพัฒนาให้คลองแสนแสบนั้นมีน้ำที่ใสเป็นเส้นทางของการคมนาคมทางน้ำที่สะดวกแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนที่ต่างชาติเขามีแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำ ถูกต้องแต่ว่านโยบายนี้จะทำได้หรือ คล้ายๆเวนิส
ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายวันนี้ครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

คลองแสนแสบเป็นคลองที่สำคัญที่สุด
เป็นคลองที่ขุดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ลากมาจากพื้นที่ฝั่งตะวันออก

เป็นคลองที่คนใช้สัญจรไปมา
นั่งเรือมากขึ้นทุกวัน
ปีแล้วมั้งครับที่มีเสียงเริ่มบ่นว่า
น้ำในคลองแสนแสบเน่า
และเริ่มเน่าหนักขึ้นมาทุกที
ฉะนั้นที่หยิบเอาเรื่องนี้มาพูดในวันนี้
ก็เพราะได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง
อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ

นี่คลองแสนแสบโทรมหนัก
พบสถานประกอบการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยน้ำเสีย

ข่าวนี้มาจากการที่ ท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์
เมื่อวานนี้ไปเป็นประธานในที่ประชุม
แล้วก็คุยกันเรื่องนี้ครับ
ร่วมกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ
ร่วมกับสำนักการระบายน้ำ
แล้วก็ร่วมกับ หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เป้าหมายก็คือว่า ทำยังไงที่สถานการณ์
เน่าเสียในคลองแสนแสบจะลดลง
เชิญผู้ประกอบการสำคัญสำคัญมาด้วย

เพื่อหามาตรการควบคุมการระบายน้ำทิ้ง
เพื่อการฟื้นฟูคลองแสนแสบ
แล้วก็บอกว่าเพื่อต้องการให้เป็นไปตาม
นโยบายรัฐบาลนโยบายของพลเอกประยุทธ์ด้วย
อันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ข้อมูลก็คือว่าคลองแสนแสบเนี่ย
ลากยาวมาที่ผมบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
ครอบคลุมพื้นที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ
เขต ยี่สิบเอ็ด เขต ที่ลากยาวมาเนี่ย

คุณอมรบอกว่ากอทมจะดำเนินการก่อสร้างสถานี
คุณอมรนี่เป็นเป็นรองผู้ว่ากอทม.
กอทมจะดำเนินการก่อสร้างสถานี

เพื่อบำบัดน้ำในคลองย่อย
ก่อนจะไหลลงไปสู่คลองแสนแสบ
แล้วก็จะใช้เงินร่วมประมาณหมื่นล้าน

นี่เป็นโครงการเป็นโครงการใหญ่
ทีนี้ ฟังข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษสิครับ

เขามีหน้าที่ต้องดูแลเรื่องมลพิษ
ทางเสียงทางน้ำทางบกทางเราดูหมด
ดรวิจารณ์สิมะฉายา
บอกว่าแหล่งกำเนิดมลพิษที่ปล่อยน้ำลงคลองแสนแสบ
และคลองย่อยสาขาเนี่ย
มีทั้งหมดหกร้อยสามสิบเอ็ดแห่ง

เขตเนี่ยมีหกร้อยสามสิบเอ็ดแห่ง
เป็นบ้านจัดสรรบ้านจัดสรรหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแห่ง
เป็นอาคารชุดนี่แหละพวกคอนโดพวกแฟลตเนี่ย
อาคารชุดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แห่ง
เป็นร้านอาหารพัฒนาคาร

เป็นห้างสรรพสินค้า แปดสิบเอ็ด แห่ง
เป็นโรงแรม หกสิบหก แห่ง
เป็นตลาดสิบสี่แห่ง

คือต้นตอของการปล่อยน้ำลงในคลองแสนแสบ
ปัญหาก็คือว่า ถ้าทั้งหมดเหล่านี้ ปฏิบัติตามกฎหมาย
ก็คือว่าบำบัดน้ำ
ให้มันดีซะก่อนไม่ให้มันเสีย
แล้วปล่อยลงไปในคลองคลองย่อยคลองแสนแสบโดยตรงหรือคลองย่อยก็ตามแต่
ถ้าปฏิบัติตามกฎหมายอย่างนั้นเนี่ย ปัญหาไม่มี
เอาดูข้อมูลจาก กรมโรงงานอุตสาหกรรมของกระทรวงอุตสาหกรรม
ดรพสุโลหารชุนบอกอย่างนี้
ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
ในสิบหกเขต ปล่อยน้ำเสียลงคลอง หนึ่งพันสามร้อย แห่ง
ปล่อยลงบำบัดไม่มีมาตรฐานสามสิบแห่งอ๋อที่ปล่อยน้ำลงคลอง
แล้วก็สามสิบสี่แห่งเนี่ย ผิดมาตรฐานไม่บำบัดน้ำน้ำเสีย
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมอาหารครับ
โรงพยาบาลนั้นสิบแปดแห่งอาคารชุด
สิบสอง แห่ง ทั้ง ที่เห็นในจอตอนนี้คือคนที่ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
พอเห็นข่าวนี้แล้วท่านผู้ชมกับผมคิดตรงกันไหมล่ะครับว่า
เรามีกฎหมายมาตั้งนาน แต่ทำไมคนเหล่านี้ จึงฝ่าฝืน
และก็ปล่อยน้ำเน่าเสียลงแม่น้ำโดยไม่มีการบำบัด
คำตอบมีนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ
เราไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
เราไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ถ้าเราบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
น้ำในคลองแสนแสบจะไม่มีวันเน่าลงเน่าลงเน่าลง

เพราะว่าน้ำที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็นน้ำที่ได้รับการบำบัดแล้ว
แล้วก็จะมาไล่น้ำที่เน่าให้ค่อยหายไป
บำบัดเทลงมาน้ำที่เน่าค่อยหายไป
ในที่สุดน้ำดีมันก็จะมีมากกว่าน้ำเน่า
อันนี้เป็นสูตรเป็นสูตรที่เขาใช้กันมาแล้วทั่วโลก
แต่บ้านเรามันมีปัญหาตรงไหนล่ะครับ
บ้านเรามันมีปัญหาตรงที่ว่าการบังคับใช้กฎหมาย
ไม่เสมอต้นไม่เสมอปลาย
คนรวย ที่มี เงินขนาดสร้างโรงแรมใหญ่ได้
คอนโดได้สร้างบ้านจัดสรรได้
สร้างตลาดได้สร้างหับห้างสรรพสินค้าได้
ทำไมเขาเลี่ยงที่จะ ที่จะบำบัดน้ำเสีย
ถามว่าเขามีไหมครับเครื่องบำบัดน้ำเสียมีครับ

เหตุผลที่เขาไม่เปิดตลอดมีนิดเดียวครับ
เครื่องบำบัดน้ำเสียเนี่ยถ้าเปิดตลอด
ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะ เขาเปลืองไฟเขา
ฉะนั้นเขาก็เปิดมั่งไม่เปิดมั่ง
เขาจะเปิดก็ต่อเมื่อมีเจ้าหน้าที่จะไปตรวจ
แล้วบางทีเจ้าหน้าที่จะไปตรวจเขารู้ล่วงหน้าด้วยครับ
ว่าวันนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมควบคุมมลพิษหรือกอทม.
จะมาตรวจโรงงานนี้โรงแรมนี้คอนโดนี้ตลาดนี้
ห้างสรรพสินค้านี้เออเขารู้ได้ยังไงครับ
ถ้าเขารู้ก่อนเขาก็เปิดสิครับ
เปิดโชว์เลยแต่พอเจ้าหน้าที่คล้อยหลังกลับไป
เขาก็ปิดใหม่ครับเขาก็ไม่เปิด
น้ำเน่าเสียทั้งหลายมันถึง ไหลลงคลองแสนแสบตลอดเวลา

การบังคับใช้กฎหมายเป็นอย่างนี้
มีหนำซ้ำเขาก็นินทากันแต่ก่อนว่าพอเจ้าหน้าที่ไป
ก็ไปตรวจตรวจตรวจไปตรวจมา
เท่าแก่เขาก็มีซองอะไรก็ไม่รู้
ถือติดไม้ติดมือใส่กระเป๋ากลับมาด้วย
เออก็มาลงบันทึกว่าตรวจแล้วไม่มีปัญหา
โรงงานนี้คอนโดนี้โรงแรมนี้ได้ปฏิบัติตามกฎหมายแล้ว
ลงชื่อบันทึกมาตรวจแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ยังไง

ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีจะต้องใช้ความเด็ดขาด
ก็ไหนท่านเป็นคนเอ่ยปากขึ้นมาเอง
ว่า ท่านต้องการให้ น้ำในคลองแสนแสบ ดีขึ้น สะอาดขึ้น
คนจะได้ใช้คลองแสนแสบอย่างสบายใจ
เดี๋ยวนี้นั่งเรือคลองแสนแสบ
เรือล่มลงไปทีนึงต้องรีบล้างเนื้อล้างตัว
เพราะว่ามันมีแต่เชื้อโรค และน้ำเน่ามากขึ้นทุกที
คนที่อยู่หมู่บ้านริมคลองนั่นก็ช่างเถอะ
เพราะเขาไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าคนที่มีโรงงานอุตส
กรรมมีเงินมีทองคนที่สร้างโรงแรมใหญ่ใหญ่
แต่ละโรงแรมโอ้โหใหญ่โต
คนที่สร้างโรงงานอุตสาหกรรม
คนที่สร้างคอนโดคนที่สร้างบ้านจัดสรรเศรษฐีทั้งนั้น
แล้วทำไมปล่อยให้เศรษฐีเหล่านี้เอาเปรียบสังคม
ก็เพราะมาตรการการใช้กฎหมาย
การบังคับใช้กฎหมายของเราไม่จริงจังครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ว่าเป็นประธานเมื่อวานนี้
เชิญอธิบดีกรมโรงงานมาเชิญอธิบดีกรมควบคุมมลพิษมา
เชิญผู้ประกอบการสถานพยาบาลประกอบการต่างๆมา
เราควรจะมีความหวังได้ไหมล่ะครับว่า
จากนี้ไป การเอาจริงเอาจังจะมีมากขึ้น
ถ้าทำในคลองแสนแสบได้
คลองอื่นซึ่งเป็นคลองย่าคลองย่อยทั้งหลายคลองลาดพร้าวคลองสายไหมคลองโน่นคลองนี่
รวมไปถึงคลองหลอด ทำได้หมด เพราะว่ามาตรการเดียวกัน
แต่ที่กอทมหยิบยกขึ้นมาก่อนเนี่ย
เพราะคลองแสนแสบ เป็นคลองที่มีความหมายแล้วก็ผ่าชุมชนเยอะมาก
ถ้าทำตรงนี้ได้คลองเปรมอีกคลองหนึ่ง
คลองเปรมนี่ก็ขุดสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นคลองที่ยาวที่สุดโน่น
ลากมาตั้งแต่จังหวัดทางภาคกลางลากลงมาถึงกรุงเทพ ลงแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่คลองเปรมนั่นก็ไม่เน่าเท่าคลองแสนแสบ
คลองเปรมเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ใช้เส้นทางคมนาคมสัญจรเท่ากับคลองแสนแสบ
ฉะนั้นเอาคลองแสนแสบเป็นต้นแบบก่อน
ถ้ากทมร่วมกับ สองสาม กรมนี้ทำได้ ไม่ต้องรอ งบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านที่รองผู้ว่าอมรบอกหรอกครับ
กวดขันเอาจริงเอาจังลงโทษกันอย่างเข็ดหลาบ
ถ้าไปดูความผิดตามพระราชบัญญัติตามกฎหมายที่ออกมาตั้งแต่เท่าไหร่ล่ะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โทษก็แข็งขันนะครับ
แต่สำคัญว่า เราบังคับใช้กฎหมายไม่จริง
ทำไมพอไปเจอคนมีเงินมีทองไปเจอเถ้าแก่ไปเจอเจ้าของโรงแรมไปเจอเจ้าของโรงพยาบาลไปเจอเจ้าของคอนโดทำไมมือไม้อ่อนไปหมดล่ะครับ
ตรงนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังว่า รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จะเอาจริงเอาจังครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
สิ่งสำคัญต้องเอากฎหมายบังคับใช้อย่างจริงจัง

ติดตามดูว่านโยบายนี้จะทำให้คลองแสนแสบรวมทั้งคลองอื่นจะสวยงามสดใสตามที่ตั้งใจได้หรือไม่นะฮะ
ใช่ค่ะถ้าทำได้นี่น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวสำคัญ
แหล่งใหม่ของกรุงเทพมหานครเลยนะคะ